ค่ะ ทุกผู้ชมครับดูคลิปนี้หน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะฮะประมาณว่าครอบครัวเนี้ยโดยเฉพาะลูกของเขาที่ตัวยังเล็กนิดเดียว ออกมายืนบอกเนี่ยที่หมู่บ้านเนี่ยเขากลั่นแกล้ง ถึงขั้นไม่เปิดไม้กั้นให้เข้าหมู่บ้านเลยอ่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราตามให้แล้วนะฮะ อืม โอ้ หนูเพิ่งกลับมาจาก
โรงเรียนค่ะ หนูเข้าบ้านไม่ได้พี่รปภเขาไม่ให้หนูเข้าค่ะ บ้านหนูอยู่ในนี้ แล้วเขาก็แกล้งหนูแล้วเขาก็แกล้งพ่อแม่หนูมาแปดเดือนแล้วค่ะ
หนูรู้สึกยังไงลูก หนูกลัวเหรอลูก อืม รู้สึกกลัวค่ะค่ะ
แล้วอย่างนี้จะต้องให้ทำยังไงต้องขอใครลูก ต้องขอคุณตำรวจให้ช่วย ต้องขอคุณตำรวจให้ช่วยนะ อ่า
นี่เจ้าของคลิปนี้คือคุณธนวิทย์นะบอกเหตุการณ์เนี้ยที่ลูกสาวพูดอยู่หน้าหมู่บ้านเนี่ยเกิดมาเก้าเดือนแล้วนะเขาก็ไล่เขาบอกจุดเริ่มต้นเนี่ย มันมีการจัดตั้งกรรมการหมู่บ้านเมื่อปีห้าห้าเก็บเงินลูกบ้านละห้าร้อยนะก็เพื่อเนี่ยฮะเป็นสวัสดิการอะไรกันเนี่ยฮะของหมู่บ้าน ช่วงแรกเขาก็จ่ายตามปกติแต่ตอนหลังเนี่ยเขาอยากตรวจสอบเรื่องการใช้เงินเขาก็เลยขอเป็นกรรมการในหมู่บ้านด้วยนะช่วงปีหกสองถึงหกสามแล้วมีการทักท้
เรื่องเงินที่เอาไปใช้ดูแลระบบสาธารณูปโภคของหมู่บ้าน แล้วเขาก็คัดค้านไม่ให้เอาเงินสองหมื่นบาทไปจัดงานเลี้ยงปีใหม่ปีหกสอง
นะมันช่วงโควิดช่วงพรกรฉุกเฉินสุดท้ายไม่มีใครฟังเขาก็เลยออกจากการเป็นกรรมการแล้วไม่จ่ายเงินค่าส่วนกลาง
หลังจากนั้นเวลาจะเข้าออกหมู่บ้านเหมือนกับรอปภที่ว่าใช้เงินส่วนกลางจ้างมาไม่กดปุ่มไม้กั้นให้เขาเนี่ยเขาบอกเขาถ่ายคลิปไว้เขาต้องลงไปกดเองอะไรแบบเนี้ยฮะสุดท้ายเนี่ยลูกสาวก็เลยเนี่ยพูดที่หน้าหมู่บ้านตรงนี้ซึ่งเขาบอกเขาอยากให้เข้าใจในมุมเขาด้วยลูกสาวเขาก็ถือว่ามีสิทธิ์ที่จะพูดเหมือน

ต้องปิดไม้ให้เขาลงมาเปิดเอาเองอันนี้เรื่องจริงที่ผมพูดต้องมีคำว่าแต่คุณต้องจดเป็นนิติบุคคลคุณถึงจะใช้กฎหมายตรงเนี้ย
ดำเนินการ อ่าแต่ว่าทางฝั่งของกรรมการหมู่บ้านเขาบอกว่าก็ไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางนี่ แต่ตอนหลังเขาก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับ อ่า ค่ะ